ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
มีคนแทงกันเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคน
คือที่ห้องพักนี้เขาอยู่กันสามคนนะคะ
ก็คือมีผู้เสียชีวิตพ่อของผู้เสียชีวิตแล้วก็ตัวคนเจ็บ
พ่อของผู้เสียชีวิตเป็นคนให้ข้อมูลพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คนเจ็บนี่แหละเป็นคนแทงครับแต่ตัวเองก็ถูกแทงไปด้วยจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าบาดแผลของทั้งคู่อะค่ะ
ทั้งคนเสียชีวิตและคนเจ็บมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่อกซ้าย
เหมือนกันเลยทั้งคู่แล้วมีดที่ใช้ก่อเหตุมีเพียงเล่มเดียว
ตำรวจก็เลยบอกว่าสงสัยพ่อของผู้เสียชีวิต
คนที่ให้ข้อมูลกับทางตำรวจเพราะว่าก็เหลืออยู่คนเดียวไง
นึงเขาตายไปแล้วคนหนึ่งบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาล
ข้อมูลจากพ่อยังฟังดูแปลกไม่รู้ว่าพ่อเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
มาดูเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสอนอหัวหมากนะคะกับกู้ภัยไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
ที่ห้องแห่งนี้แทงกันอยู่ในซอยรามคำแหงเก้าสิบเจ็ดที่ชั้นห้านะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายตอแตนอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเมียนมา
ถูกมีดแทงค่ะนอนหงายจมกองเลือดอยู่ถูกแทงเข้าที่อกซ้าย
ใกล้กันมีนายทินทูลอายุยี่สิบแปดเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
ถูกแทงที่อกฝั่งซ้ายเหมือนกันคนนี้บาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งโรงพยาบาลสิรินทรนะคะ
คนเจ็บเขาทำงานอยู่ที่ร้านขายสีแถวแถวรามคำแหง
ส่วนคนตายทำงานอยู่ที่ร้านเนื้อกระทะแถวแถวรามคำแหงเหมือนกัน
ทีนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวที่พอจะให้ข้อมูลได้อยู่ที่ห้องเดียวกัน
ก็คือพ่อของผู้ตาย พ่อของผู้ตายบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็นอนกันอยู่ในห้องนี้แหละเป็นห้องเช่าอยู่กับสามคน
ผู้ตายพ่อผู้ตายแล้วก็ตัวคนเจ็บปกติก็กินเหล้ากันเป็นประจำ
ตัวคนเจ็บเนี่ยเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าเป็นคนติดเหล้า
พอตอนนี้รัฐบาลห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทุกอย่างทั่วประเทศก็เลยซื้อเหล้าไม่ได้ อืม
มีอาการกระวนกระวายนอนไม่หลับหวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย
ช่วงเกิดเหตุนะคะตัวนายต่อแตน่ะหลับอยู่
พ่อเองก็หลับอยู่ นายทินทูล เอามีดมาแทงนายต่อแตน
นายตอแตนตื่นแล้วก็รีบปลุกพ่อที่อยู่ข้างกันบอกว่าพ่อพ่อถูกแทง
ผมถูกแทงพ่อบอกว่าพ่อช่วยไม่ทันนี่ค่ะ
ส่วนตัวนายทินทูลเป็นคนก่อเหตุก็ถูกแทงเหมือนกันจนได้รับบาดเจ็บ
พ่อบอกว่าพ่อก็พยายามจะช่วยลูกเนี่ยนะคะ
พ่อให้ข้อมูลประมาณนี้ คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ก็เลยไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะ
เสียงดังเชียก็เลยขึ้นไปดูก็พบว่าผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตอยู่

ส่วนอีกคนนึงนอนบาดเจ็บอยู่นอนตะแคงหายใจรวยริน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าคนเจ็บเองก็อาการหนัก
เขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ก็เห็นว่าทั้งสามคนเขาก็อยู่ห้องเดียวกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
คนเจ็บก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนตายนี่นะคะ
คือที่เขาต้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เพราะว่ามีวิกฤตโควิดสิบเก้า
ก็ต้องหยุดงานไม่มีสตังค์ก็เลยอะมาอยู่ด้วยกันได้แชร์ค่าห้องกัน
ไม่รู้ว่าเกิดจากความเครียดเรื่องอะไร
ผมขึ้นไปดู ก็ไปเห็นมีคนเสียชีวิต
นิ่งอยู่คนหนึ่งแล้วตรงหน้าประตู ผมขึ้นไปปุ๊บไปเห็น
แล้วอีกคนนึงก็โรยตัวนอนหายใจตอกแตกอยู่
แล้วผมบอกอะ พ่อแล้วคุณเป็นพ่อคุณมาปล่อยให้เขาแทงอยู่อย่างนี้ได้ไงอะ
แล้วคุณไม่คุณไม่รู้เลยเหรอคุณนอนไม่รู้เลย
เขาบอกว่า เขานอนหลับ ไม่รู้
แล้วผมก็แล้วผมก็รีบลงมาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเด็กคนนี้มันก็นิสัยดีผมก็รู้จัก
ผมเคยทักทายอยู่เรื่อย แต่ว่าช่วงเคอร์ฟิลล์งานไม่มีอะไรไม่มีช่วงนี้แหละ
เขาจะอยู่ในห้อง ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบในห้องที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
ก็เจอมีดปอกผลไม้มีคราบเลือดติดอยู่
ก็นี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุมีมีดเล่มเดียวนะคะในจุดเกิดเหตุ
มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อข้อมูลจากพ่อของผู้ตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
ตำรวจเขาสงสัยว่าทั้งผู้ตายกับคนเจ็บมีแผลจุดเดียวกันก็คือที่หน้าอกซ้ายถูกแทง
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็มีมีดแค่เล่มเดียวเดี๋ยวต้องสอบปากคำพ่อของผู้ตายอย่างละเอียดนะคะ
ว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเบื้องต้นคาดว่าพ่ออาจจะช่วยลูก
ก็คือเอามีดแทงคนเจ็บไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ครับ
ต้องตรวจสอบลายนิ้วมือที่มีดด้วยนะคะคนเจ็บตอนนี้ยังอาการสาหัสอยู่ค่ะ
ถ้าพ้นขีดอันตรายก็ต้องสอบปากคำเพิ่มนะคะส่วนผู้เสียชีวิตก็ต้องชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าคนเจ็บเนี่ยเขาอาการดีขึ้นพอจะให้ข้อมูลได้
เพราะตอนนี้ก็มีข้อมูลจากพ่อของผู้ตายคนเดียว